สงกรานต์ทั้งทีคุณผู้ชมครับนักข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลก็ต้องรดน้ำท่านนายกรัฐมนตรี ค่ะ
ครับแต่ว่าปีนี้รถที่มือท่านไม่ได้มือยังเจ็บ อยู่ มือยังเจ็บอยู่อ๋อเออ ใช่มือเจ็บอยู่นี่
นี่แหละครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และภริยานะครับร่วมงานประเพณีสงกรานต์ที่ทำเนียบรัฐบาลครับ
ก็ให้คณะรัฐมนตรีข้าราชการเข้าขอพรนะครับปีนี้ท่านนายกของดการรดน้ำที่มือนะครับ
เพราะมือยังเจ็บอยู่ก็ต้องเอาปิดพลัสเตอร์กันน้ำเอาไว้
แล้วก็งดแจกของที่ละลึกด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง
ท่านนายกยิ้มแย้มอารมณ์ดีอวยพรให้ทุกคนนะครับมีความหวังมีความปรารถนาดีนะครับ
ทุกวันให้มันดีขึ้นนะครับเดินทางกลับบ้านให้ปลอดภัย
อย่าสนุกสนานเกินเลยแล้วก็เมาไม่ขับด้วย
ท่านนะครับบอกว่าจะไปรดน้ำขอพรพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไหมนะฮะ
แต่ท่านบอกว่าจริงแล้วก็นะครับขอพรท่านไปหมดแล้ว
ขณะที่คนนี้ครับคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ครับ
หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยนะครับก็ไปขนส่งหมอชิด
อวยพรประชาชนไปส่งประชาชนกลับบ้านใช่ไหม
ไปเจอพระรูปหนึ่งภาพเก่ายังชัด

ฟังพระท่านว่าก่อน

ยังจำตั้งแต่สมัยคุณหญิงสุดารัฐ
ท่านอยู่พักเดิม นั่นแหละครับ ค่ะ นี่ได้เห็นได้ดูแบบนี้ไปแล้ว

ทีเซอร์ที่ว่าของพักพลังประชารัฐ

ใช่ค่ะตัวใหม่ล่าสุดเลยเพราะว่าเดี๋ยวรอดูเลยนะ
ตัวเต็มวันนี้ค่ะวันนี้จะปล่อยมาตัวเต็มแล้ว
แล้วเดี๋ยวให้ดูฉบับทีเซอร์นิดก่อนละกันค่ะ
น้ำแข็งตอนที่ลุงป้อมยกมือทำแบบนี้

พี่อยากรู้ใช่ไหม จังหวะนี้ดูอ่านปากเอา แล้วถ้าเกิดว่าอยากรู้ให้ดูฉบับเต็มวันนี้ค่ะคุณผู้ชม อ่า อ่าโอเคโอเค

เนี่ยพร้อมอาสาทำงานเพื่อประชาชนค่ะ
ส่วนรวมไทยสร้างชาติคุณผู้ชม
อันนี้มีคลิปหาเสียงล่าสุดเขาบอกของจริงยิ่งกว่าหนึ่งหมื่นอีกเหรออะไรอะ

เติมเงินให้ทุกปีใช้ได้ใช้ดี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด

ของจริงยิ่งกว่าหมื่นบาท
โปรดติดตามตอนต่อไป